ปัจจุบันนี้กัมพูชาได้ถูกปรับให้เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับต่ำ
หลังจากรัฐบาลนั้นมีการปรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ
แน่นอนการปรับค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรกับนักลงทุนกับผู้ประกอบการที่ย้ายฐานการผลิตไปนะครับ
รวมทั้งทิศทางของการลงทุนในกัมพูชาจะเป็นอย่างไรสำหรับนักลงทุนไทย
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณเยี่ยมศรีอุบลพงศ์ครับ
เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขากัมพูชา

การที่กัมพูชามีการปรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลกระทบอย่างไรกับผู้ที่ไปลงทุน
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานค่อนข้างจะเข้มข้นแบบนี้ครับ
แต่ก็หลาย ๆ ธุรกิจก็คืออ้างอิงตัวค่าแรงตัวนี้นะคะ
จริงแล้วก็คือมันขึ้นกับอุตสาหกรรมแต่ละอันเหมือนกัน
ว่าแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมีการควบคุมต้นทุนการผลิตของตัวเองยังไงนะคะ ครับ
ถ้าพูดเจาะเป็นเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่ผู้ประกอบการไทย
อุตสาหกรรมไหนที่เป็นโอกาสทองของผู้ประกอบการไทยบ้างครับ
สำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าตัวกัมพูชาเองเนี่ย ในเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมากขึ้น
แต่ก็ต้องบอกว่าก็คงไม่ได้แนะนำให้เข้าไปลงทุนในภาคการก่อสร้างโดยตรงนะคะ
แต่ก็จะมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคะ
อย่างเช่นพวกนำเข้าเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ตกแต่งภายในอะไรพวกนี้ค่ะ
แม้กระทั่ง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการจัดการ อย่างเช่นในส่วนของการบริหารจัดการของคอนโด หรือว่าหมู่บ้านต่างๆ
ซึ่งที่กัมพูชาเนี่ยยังไม่มีคนเข้าไปดูแลทางด้านนี้ค่ะ
แสดงว่าทิศทางกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการก่อสร้างยังคงเติบโตเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทยใช่ไหมครับ
ทีนี้ตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาเองเขามีการแก้ไขกฎหมายอย่างไรในการเอื้อสำหรับนักลงทุนที่จะเข้าไปกัมพูชาบ้างไหมครับ
สำหรับนักของภาครัฐบาลกัมพูชาเองต้องบอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐบาลของกัมพูชาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติมาตั้งนานแล้วนะคะ
เสรีไปเลยนะฮะ ฮะ ใช่ค่ะ

ถ้าเกิดว่าคนไทยเองต้องการจะไปลงทุนคุณเยี่ยมศรีมีคำแนะนำไหมครับว่าเราควรจะเริ่มต้นอย่างไร
สิ่งที่ควรระวังควรพึงเอาไว้ก่อนที่จะเข้าไปกัมพูชาต้องทำอย่างไรบ้างครับ
สำหรับการเข้าไปลงทุนในกัมพูชาเนี่ยค่ะต้องบอกว่าโอเค นอกจากที่เราจะศึกษาจากเว็บไซต์ต่าง
หรือว่าจากการสอบถามนะคะ ธนาคารกรุงเทพเราก็คือเป็นคนเป็นกลุ่มหนึ่งที่ให้คำแนะนำปรึกษาในตรงนี้เหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เข้าไปก็คือว่าเข้าไปดูในตลาดโดยตรงเลยดีกว่า
เพราะตลาดกัมพูชาเนี่ยต้องถือว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ คนกัมพูชาเนี่ยชอบสินค้าไทย
แต่ว่ายังไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรเลยที่กัมพูชา
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะการว่าเข้าไปดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เกิดถ้าจะตั้งโรงงาน
หรืออาจจะเข้าไปลักษณะว่าขายสินค้าผ่านเอเจนต์ก่อน
ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปขายสินค้าเปิดร้านอาหารร้านขายของสามารถทำได้ไหมครับที่กัมพูชาตอนนี้
สามารถทำได้ค่ะ ตอนนี้ถือว่าร้านอาหารไทยที่กัมพูชาก็มีคนเข้าไปลงทุนเยอะมาก ครับ
มีข้อควรระวังไหมครับว่าเข้าไปแล้วไม่ควรทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเอาไว้ก่อนมีไหมฮะ
สำหรับข้อควรระวังอันหนึ่งนะคะก็คือก็ต้องบอกว่ากัมพูชาแม้ว่าค่าแรงจะยังต่ำกว่าเรานะคะ
แต่ว่าในส่วนของประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้สู้เท่ากับเมืองไทย
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นตามราคาค่าแรงพวกนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาในการที่ไป ลงทุนหรือว่าทำอะไรกับคนคนงานของกัมพูชานิดนึงในการที่จะให้งานชิ้นชิ้นหนึ่งเสร็จออกมา
นี่นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็มีเรื่องภาษีบางอย่างนะคะ ที่ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย อืม
หรือภาษีสินค้านำเข้า ก็อาจจะมีการเก็บณที่จ่ายเลย แล้วก็อาจไม่มีการคืนกลับมา พวกนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีๆค่ะ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเยี่ยมศรีมากครับสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนที่กัมพูชานะครับ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณเยี่ยมศรีอุบลพงศ์ครับ เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขากัมพูชา